แม่ ผมผมถามเลยก็แล้วกัน เอาตรงนี้ก่อนตกลงอยู่หรือไป
อยู่ฮะ ครับ ยี่สิบ ปี สัญญาเนี่ยคือยี่สิบปีแต่ อยู่ และก็จะอยู่ไปอีก นานไหม ยี่สิบปี
เขาจะอยู่กี่ปีอันนี้ผมไม่ทราบ สัญญา แต่อย่างน้อยๆต้องยี่สิบปี
เราให้ยี่สิบปี แต่การจะอยู่หรือไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของศรัทธาความเชื่อ
จะมั่นคงแค่ไหนนี้ผมไม่ทราบ อ่าอ่าเดี๋ยวมาค่อยๆไล่กันไปนะฮะเอา
อย่างนี้ก่อนเอาเอาเริ่มต้นเรื่องของ ครูกายแก้วที่มาตั้งอยู่ใน
พื้นที่โรงแรมก่อนนะแถวแยก รัชดา รัดพร้าวใช่ไหมครับ ฝั่ง
ใกล้กับศาลอาญารัชดา อยู่อยู่แยกกัน เยื้องกันหน่อยนะฮะ ทีนี้ ครับครับ ครับ
เป็นมายังไงฮะครูกายแก้วเนี่ยเอางี้ก่อนมีผู้บริหารโรงแรมท่าน
หนึ่งออกมาบอกว่าเขาไม่สบายใจคือตกลงยังไงในในโรงแรมตอน
นี่ใครคือ ฝั่งคุณชาลีหรือว่าฝั่งที่เขาออกมาก่อนหน้านี้ใครคือผู้
ที่เป็นคนที่บริหารจัดการพื้นที่โรงแรมแล้วก็ครูกายแก้วนะ
ขณะนี้ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณไพโรธแน่นอน
คุณไพโรจน์เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ แปดสิบ
กรรมการบริษัทมีสามคน

แล้วก็สองท่านเนี่ยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม

แต่คุณคุณชาญเป็นเพียงแค่ผู้ใหญ่คนหนึ่ง

เอาละเรื่องนี้เราตั้งไว้ว่าคุณไพโรธมีอำนาจบริหารตรงนั้นจริง

แต่ว่าพอมาถึงโควิดไปไม่ไหวไง

คนที่ช่วยคือคุณชาญ
ต้องก้าวเข้ามาช่วยในฐานะผู้ถือหุ้น ยี่สิบ

และระหว่างทางเนี่ยคุณไพโรจน์บอกว่า
กู้แบงค์ธนาคารอิสลามเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ล้าน

ในฐานะกันเนี่ยคุณชาญแข็งแรงมาก
เขาประกอบธุรกิจกับบริษัทชั้นนำของประเทศเนี่ย

เขามีหลักทรัพย์ที่ดินในครอบครัวคุณชาญเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชาญก็ช่วยเหลือ

ตอนนั้นเนี่ยคุณคุณคุณไพโรธเป็นหนี้อยู่สองทาง

อีกทางหนึ่งก็คือคุณกลุ่มคุณชาญภายนอก

พอเกิดโควิดคุณชาญเข้าไปช่วยประคองเอาไว้

ก็ควรจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู

คุณไพโรธก็ก็เห็นด้วยแหละ

หนี้คัดค้านบอกเฮ้ยไม่เอาจะยึดทรัพย์
จะฟ้องบังคับคดียึดทรัพย์ไม่ต้องฟื้นฟู

ให้คุณชาญซึ่งเป็นผู้ที่มีความมั่นคง

ก็คิดว่าโดยปกติคุณชาญเนี่ย
เขารักเมตตาคุณไพโรธทั้งครอบครัว

เขาก็คิดว่าถ้าเกิดคุณไพโรธเนี่ยเข้าไป
คุณชาญเข้าไปนั่งได้รับการแต่งตั้ง

และผู้เขียนแผนเนี่ยเขาก็คงจะขอ
คุณชาญเข้าไปบริหารได้เหมือนเดิม
ปรากฏว่าพอสารสั่งขึ้นมา
เป็นผู้เขียนแผนเนี่ย

จัดการด้วยตัวเอง ตรงนี้แหละครับ
เลยไปเจอเหตุ อ่า ไปเจอเหตุของ
ของการใช้เงินที่ไม่ชอบ อ่า

ไม่เป็นไร เราก็คุยกัน เรื่องของธุรกิจอะไรก็ว่า
เอาเป็นว่าถ้าในแง่มุมของอ่า

คือคุณชาญ ใช่ไหม ก็ตามกฎหมาย ตามกฎหมายนี้

เอาละคือจะมีผู้ถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่

ใครจะสบายใจไม่สบายใจเรื่องครูกายแก้วก็แล้วแต่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผู้ที่มีอำนาจ เพียงผู้เดียว

อันนี้โดยคำสั่งศาลเลยนะ เป็นโดยคำสั่งศาลเลยฮะโดยตาม
ผลของกฎหมาย เพราะโรงแรมเคยขาดทุนแล้วมันต้องเข้าสู่กระบวน
แล้วเป็นมายังไงถึงถึงต้องบริหารจัดการโดยการมีครูกายแก้วเข้ามา ทีนี้พอบริหาร
เป็นที่ที่ทางโรงแรมเนี่ยเช่า เช่าการรถไฟ จาก ครับ
ครับก็บริษัทโรงแรมเนี่ยเช่าจากการรถไฟมา ไม่ใช่ อ่าอืม
ไม่ใช่โฉนดเอกชนเ ป็นโฉนดการรถไฟ อ่า
ทีนี้ทำไมเราถึงมีครูกายแก้ว
คือพอคุณชาญต้องบริหาร
คุณชาญก็เรียกทีมงานทั้งหมดพวกผมเนี่ยมานั่งคุย
ทำยังไงธุรกิจตัวนี้ถึงจะกลับมา

คุณชาญเนี่ยเป็นคนอิสระมากก็คือ

เราก็ต้องคิดผมก็พูดขึ้นมา ธุรกิจหลักคืออะไรฮะโรงแรม

ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม

ตอนนี้พอ คุณชาญเข้ามาบริหารเราก็คุยกันว่า
ผมว่านะ ตอนนั้นเนี่ยคุณไพโรจน์เขาก็ตั้งตั้ง ศาลพระพรหม

ใช่ ตั้งอยู่แล้วแล้วในโรงแรมเนี่ย แล้ว

เดี๋ยวผมขอดูภาพนี้ก่อนด้านหลังนั่นคือ
ที่เป็นองค์ทองทองมีมีวงรัศมีนี่คือพระศิวะใช่ไหม
น่าจะใช่แต่ผมไม่เก่งเรื่องพระ

มีอยู่แล้ว แล้วครอบรอบโรงแรมเนี่ย มีอยู่แล้ว

รอบโรงแรมเลยผมเห็นแล้วผมก็ไม่ค่อยสบายใจ อ้าวทำไม
ก็มันน่ากลัว รอบโรงแรมลองลองวันไหนลองท่านลองไปถ่ายดู

ด้านหลัง ใช่ไหม อ่า ด้าน ข้าง ด้านข้าง ด้านข้าง ข้าง ด้านหลังด้านข้าง ด้านหลัง

มีต้นไสผูกผ้ามีสารพระภูมิเก่าอะไรเต็มหมดเลย
ผมก็มีความรู้สึกว่าเวลาเดินแล้วมันวังเวงน่ากลัว

ของผมส่วนตัวผมนะทีนี้ผมก็เลยคุยกับคุณชาญว่า

เขาบอกคุณไพโรจน์เนี่ยได้เชิญพ่อของอาจารย์หน่อยคืออาจารย์สุชาติเนี่ยมาเป็นผู้ตั้งตรงนี้
ผมก็บอกเอาถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเชิญอาจารย์สุชาติมา
เขาบอกอาจารย์สุชาติเสียไปแล้วเหลือแต่อาจารย์หน่อย
ผมก็เลยประสานอาจารย์หน่อยกันมาให้อาจารย์หน่อยมาคุย แก้ฮวงจุ้ยให้หน่อย ครับ เมื่อเมื่อช่วงไหนฮะที่มาคุยกัน ตอนตอนตอนตอนที่เราได้รับแผนฟื้นฟูมาแล้วครับ ก็ ถอยหลังก่อนถอยหลังไปสัก แผน ฟื้นฟู
ศาลอนุมัติให้ฟื้นฟูกิจการและตั้งคุณชาญเนี่ยเป็นผู้ทำแผนวันที่ ยี่สิบ มกราคม หก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทาง
ออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ